คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการสร้างโอกาสทางธุรกิจกันหน่อย
คือจะทำธุรกิจยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปทำธุรกิจที่ซ้ำก็ต้องแปลกและแตกต่างค่ะ
ไม่งั้นแล้วก็ขายไม่ได้
แม่ค้าขายข้าวโพดคั่วที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
บอกว่าปกติขายข้าวโพดคั่วได้วันละสักประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
แต่จู่ได้วันละห้าพันบาท
นี่คือที่มาว่าทำไมเพิ่มยอดขายได้ถึงสิบเท่าแบบนี้นะคะ

เราผ่านไปผ่านมาเราก็อยากไปซื้อนะ
เพราะว่าเห็นแล้วก็ดูอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส

คั่วไปด้วยนี่แหละค่ะลีลาการแดนประมาณนี้คุณผู้ชม
แน่นอนนะคะว่าประชาบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวตลาด
ตลาดนัดเทศบาลตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

ทำขนาดนี้แล้วไม่แวะก็กระไรอยู่นะคะ

แม่ค้าคนนี้ชื่อว่าคุณคุณดาวบุญมาอายุสามสิบแปดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกด
แต่ว่าจะเร่ขายข้าวโพดคั่วไปตามแหล่งชุมชน

เล่าบอกว่าตอนแรกก็ขายแถวบ้านนั่นแหละ
ได้วันละสักประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
แต่เธอบอกว่าทำไงดีอยากเพิ่มยอดขาย
นี่ใส่หน้ากากแบบนี้นะคะ
คือดูไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอะนะ

ก็เลยตระเวนขายไปเรื่อยปิ้งไอเดียเลยค่ะ
อยากดึงดูดลูกค้าแต่งกายชุดสีสันแบบนี้นะ

มาลองกองแกงอะไรนะใช่ไหม

เนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วย
หวังสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่พบเห็น
ก็เลยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
คนผ่านไปผ่านมาก็หัวเราะ
สั่งข้าวโพดไปอันนี้นี่เอาไปส่งข้าวโพดเต้นไปแบบนี้ค่ะ
เออก็ดีนะเป็นไอเดียที่เขาบอกว่าตอนนี้
กลายเป็นว่าเธอสร้างตัวได้จากการขายข้าวโพดด้วยไอเดียที่ต่างแบบนี้
รายได้วันละกว่า ห้าพัน บาทเลยทีเดียว

เพิ่มขึ้นสิบเท่าจากห้าร้อยเป็นห้าพันอะ
และอีกอย่างที่คุณดาวได้ก็คือสุขภาพ

ต้องเต้นนานด้วยนะคะเอาได้สุขภาพไปด้วยแล้วกันนะคะ